ลงจอดบนดาวอังคารได้สำเร็จแล้วนะครับ
ยานลำนี้มีภารกิจก็คือจะต้องไปเจาะพื้นผิวของดาวอังคาร
เพื่อพิสูจน์ว่ามีความใกล้เคียงกับโลกมนุษย์มากน้อยขนาดไหน
เพื่อจะนำไว้ใช้เป็นดวงดาวสำรองของมนุษย์
หากเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นกับโลกมนุษย์นะครับ

นี่เป็นภาพแห่งความยินดีหลังมีการยืนยันว่า
หลังการเดินทางไกลเป็นระยะทาง สี่ร้อยแปดสิบสอง ล้านกิโลเมตร

และมันกำลังเป็นความหวังล่าสุดในการสำรวจดาวอังคาร
ดาวเคราะห์ที่เชื่อกันว่ามีความคล้ายคลึง
และเป็นหนึ่งในดาวที่มนุษย์น่าจะไปอาศัยได้มากที่สุดอีกดวงหนึ่ง
หลังผ่านการพัฒนามาอย่างยาวนาน
และใช้งบประมาณกว่า สามหมื่นสองพัน ล้านบาท
ด้วยความร่วมมือจากสาวรัฐและสภาพยุโรป
ประกอบไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุด

โดยในการลงจอดขั้นสุดท้าย

เพื่อให้ลงจอดบนดาวอังคารได้อย่างปลอดภัยและนุ่มนวล
ไม่กี่นาทีหลังจากที่มันลงจอด
แม้จะดูค่อนข้างยากและเต็มไปด้วยจุดกลม

แต่ก็ยังพอเห็นเค้าลางของพื้นผิว
และท้องฟ้าจากมุมมองดาวอังคาร

แต่การลงจอดและถ่ายภาพบนดาวอังคาร
เป็นเพียงเศษเซี่ยวของภารกิจสำรวจเท่านั้น
พอระยะเวลาของภารกิจต่อจากนี้
คือราว๑ปีบนดาวอังคาร
หรือประมาณ สอง ปีบนโลกมนุษย์
จะเป็นการเก็บข้อมูลอย่างละเอียด
ในแบบที่ภารกิจสำรวจดาวอังคาร
ครั้งก่อนๆไม่เคยได้ทำ
โดยเฉพาะภารกิจเจาะพื้นสำรวจดาวอังคาร
ซึ่งราวีปราคาสบอกว่านี่เป็นครั้งแรก
ที่จะเจาะพื้นดาวอังคารสำรวจอย่างจริงจัง And then we're also sending a probe that's going to drill into Mars about ten to fifteen feet. And it's going to understand the heat that flows from the core of Mars. And so all this information will help us understand, is there a liquid core?
Core, how did Mars form as a planet? And this will help us understand how Earth, as well as any rocky planet in our universe, formed. ข้อมูลทั้งหมดจากยานลำนี้
จะมีส่วนสำคัญที่จะตอบคำถามว่า
ความจริงแล้วดาวอังคารมีความแตกต่าง
จากโลกมนุษย์มากน้อยแค่ไหน
หลังจากที่ผ่านมามีข้อสันนิษฐานว่า

อังคารเคยมีสภาพอากาศที่อุ่น

และมีชั้นบรรยากาศที่หนาคล้ายกับโลก